พูดถึงคดีของคุณตังโมเนี่ยตอนนี้สังคมก็ยังเกาะติดก็ยังติดตามอยู่นะ
หลังจากที่อายการสั่งให้สอบเพิ่มเติมอีกยี่สิบประเด็น
วันนี้คุณอาชียะไปยื่นเรื่องขอให้อายการทำงานโดยตรงอะไรเนี่ยนะ
ถูกต้องค่ะทีนี้ความเคลื่อนไหวหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ
แล้วตำรวจจะเดินหน้าคดีนี้ต่อยังไงเนี่ยเดี๋ยวฟังกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะคะ
อาจารย์สุภาพอยู่กับเราแล้วด้วยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ ครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับข่าวคดีแตงโมจริงๆแล้วเนี่ย
มันควรจะจางไปได้แล้วนะครับ หลังจากยืดเยื้อมานานมานาน
มันควรจะจางไปได้แล้วเพราะว่า ตำรวจนำสำนวนห้าลัง
แบกหามกันไปส่งอัยการ เพื่อให้อัยการส่งฟ้องศาล
แต่เอาเข้าจริงข่าวมันได้รับการกระตุกกระตุ้นขึ้นมาใหม่
เพราะ อายการส่งคืนสำนวนทั้งหมดให้ตำรวจ
ส่งคืนแล้วมีคำสั่งให้ตำรวจไปสอบสวนเพิ่มเติมด้วย
ประเด็นหลักเหตุผลของอายการคือ ยังไม่เห็นพยานหลักฐานที่ชัดเจน
ตามข้อกล่าวหา ว่าที่ประมาทนั้นเนี่ยใครประมาทยังไง นั่นเรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สองที่ข่าวมันฟื้นให้มันน่าสนใจขึ้นมาอีก
ก็เพราะเรื่องของคุณอัจฉริยะ ที่เป็นหัวข่าววันนี้
อัจฉริยะแจ้งตำรวจปปป ดำเนินคดีแพทย์นิติเวช
ผู้ตรวจชันสูตรศพแตงโม ข้อหาลงชื่อในรายงานเท็จ
ส่งให้ตำรวจภาคหนึ่งใช้ดำเนินคดีกับห้าคน
บนเรือสปีดโบ๊ทมรณะ ข่าวที่สอง
ฝั่งตำรวจสวนกลับอัจฉริยะ ตำรวจจอดำเนินคดีฐานดูหมิ่นเจ้าพนักงาน
ยันคดีแตงโมสมบูรณ์ นี่เป็นเรื่องที่ผมคิดว่า
มันควรจะตามต่อว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไง เรื่องนี้จะต้องคุยกับคนที่เขาติดตามเรื่องนี้
พันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร เลขาธิการสถาบันปฏิรูปเพื่อการยุติธรรม
ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วใช่ไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์สุภาพครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญครับ ครับ
เรื่องอัยการส่งสำนวนให้ตำรวจสอบสวน วันก่อนท่านก็คุยกับผม ว่า
นี่คือการยกระดับมาตรฐานการสั่งฟ้องคดี แล้วเรียกร้องให้วงการอัยการเนี่ย
ร่วมกันสร้างมาตรฐานแบบนี้ให้เป็นมิติใหม่ ไม่ใช่ว่า
ตำรวจส่งมายังไงก็นำฟ้องอย่างนั้นแล้วก็เป็นปัญหา
คำถามที่ผมจะถามพันตำรวจเอกวิรุธก็คือว่า ท่านคิดว่าการสอบใหม่เนี่ย
มันจะต้องให้ได้ความชัดเจนในประเด็นไหนยังไง ถึงจะเป็นที่พอใจของอัยการ
ครับขอเรียนอย่างนี้นะครับว่านะฮะ
เรื่องการสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ
สอบสวนเพิ่มเติมนะฮะโดยอำนาจของพนักงานอัยการเนี่ย
ก็ไม่ได้ใช่เรื่องเกินความคาดหมายนะโดยเฉพาะสำหรับผมเนี่ย
ครับนะครับเพราะว่าเราก็ติดตามมาตลอดนะครับ
เรื่องการแจ้งข้อหาประมาทกับบุคคลสามคนบนเรือนะฮะ ครับ
ว่ากระทำประมาทก็คือกระทำนะฮะโดยปราศจากความระมัดระวังนะฮะ
ซึ่งบุคคลจะต้องมีนะฮะตามวิสัยและพฤติการนี้อย่างไร
และสามารถใช้ความระมัดระวังนั้นได้แต่ไม่ได้ใช้ให้เพียงพอนะฮะ
ไม่มีคำอธิบายนะฮะพยายามถามกันนะ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามอย่างที่ผมเคยเรียนทราบตัวผมเองก็พยายามติดตาม
ก็ไม่มีคำอธิบายอ้างแต่ว่าเป็นความลับในสำนวน
เป็นเรื่องในสำนวนซึ่งอันนี้เป็นหัวใจนะฮะ
จริงเลยเรื่องความลับเพราะว่าเมื่อคุณแจ้งข้อหา
กับผู้ต้องหาทั้งสามแล้วคุณต้องแจ้งรายละเอียดของข้อกล่าวหา
รายละเอียดของพฤติการการทำผิดเขาต้องทราบหมดอยู่แล้วนะฮะ
นี่ก็เพราะฉะนั้นสะท้อนให้เห็นว่านะฮะ
พยานหลักฐานที่ส่งให้พนักงานในการตามข้อกล่าวหาเรื่องประมาท
ผมขออนุญาตไม่พูดเรื่องข้อหาเล็กน้อยนะฮะใบอนุญาตขับเรือ ขับเกิดอะไรก็ว่าไป นะครับ
มันไม่มีความชัดเจนอายการถึงสั่งให้สอบสวนเพิ่มเติมนะฮะ
แต่ประเด็นคืออย่างนี้ครับอาจารย์สุภาพ
ว่าเขาส่งไปแล้วผมไม่ทราบนะรู้สึกว่าเขาจะสอบอะไรยี่สิบประเด็นแล้วส่งกลับไปแล้วนะ นะฮะประเด็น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
ว่าถ้าสั่งไม่ฟ้องแล้วเดี๋ยวผู้บัญชาการตำรวจภาคคนส่งสำนวนเนี่ยนะฮะ
คนที่รับผิดชอบเนี่ยเขาอาจจะแย้งเยิ้งอะไรให้เป็นปัญหา
นะครับเพราะฉะนั้นก็ฟ้องไปแล้วไปว่ากันชั้นศาล
ซึ่งถ้าสารพิพากษายกฟ้องแล้วมันก็จะเกิดความเสียหายต่อคดีอย่างร้ายแรง
เสียหายอย่างไรร้ายแรงก็คือว่าอ้าวผู้กระทำผิดอาจจะทำผิดข้อหาอื่น
ก็หายไปเลยนะครับนะครับความผิดก็จะกลายเป็นว่าคุณตังโมเนี่ยนะฮะ
ไปกระทำตัวเองคือไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็ตกเรือเอง
เพราะว่าเรื่องประมาทเนี่ยถูกยกฟ้องใช่ไหมครับ
ครับ เนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากเรียกร้องให้อายการเนี่ยนะครับ
อยู่บนบรรทัศน์ว่าคุณต้องแน่ใจนะฮะว่าคุณจะสั่งฟ้องและพิสูจน์การกระทำความผิดให้ศาลพิพากษาลงโทษได้นะ

ครับเรื่องที่คนที่ติดตามข่าวนี้เขาเขาตะลึงกันวันก่อนที่พันตำรวจเอกวิรุธบอกว่า
ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยส่งฟ้องไปหลุดกันหมด
คราว นี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าตำรวจเอาละ ตำรวจมาสั่งสอบใหม่สั่งสอบเพิ่มเติมสอบเพิ่มเติมแล้วส่งอัยการ อืม ครับ
แล้วถ้าอัยการยังเห็นว่าไม่ชัดเจนเนี่ยอัยการให้สอบเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
สั่งให้สอบเพิ่มได้ครับนะฮะจะสั่งกี่ครั้งก็ได้แต่ส่วนใหญ่พนักงานในการก็จะสั่งครั้งหนึ่งหรืออีกอย่างดีก็อีกครั้งหนึ่งสองครั้งนะฮะ
ไม่เกินสามครั้งอะไรอย่างนี้ตามประเด็นที่เขาแจ้งไปสั่งไปอาจจะยังทำไม่ครบถ้วน
มันมีลูกเกรงใจกันด้วยใช่ไหมครับระหว่างอัยการกับตำรวจ
นะฮะจะมีตำรวจผู้ใหญ่ไปเอาให้ฟ้องเถอะไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหาเดี๋ยวเดือดร้อนจับคนนั้นคนนี้มาแล้วอะไรต่างๆนะฮะผิดถูกก็ไปว่าที่ศาลอันนี้
แต่ผม ดู ลีลา ผมดูลีลาของอัยการนนทบุรีที่เป็นสุภาพสตรีคนนี้นะครับ ผิด ถูกต้องว่าในชั้นสอบสวนครับเชิญ
ผมคิดว่า ท่านก็มีหลักการของท่านชัดเจนพอสมควร

การเนี่ยนะเขาแม่นอยู่แล้วนะฮะแต่ผมไม่มั่นใจว่าหลักคิดเนี่ย
เขาพัฒนาขึ้นไปหรือยังว่าจะสั่งฟ้องก็แต่เมื่อมั่นใจว่าจะพิสูจน์ความผิดให้ศาลลงโทษได้
ต้องมั่นใจถึงขนาดนั้นนะครับไม่ใช่แค่พอฟ้อง
นะฮะเวลาตำรวจเขาสรุปสำนวนเนี่ย
เขาจะสรุปว่าพยาหลักฐานพอฟ้องจึงเห็นควรสั่งฟ้องเสนอให้การอย่างนั้น
และอายการส่วนใหญ่ก็จะใช้หลักว่ามันก็พอฟ้องก็สั่งฟ้องไป
ครับแล้วก็เกิดความเดือดร้อนมากมายเสียหายเนี่ย
ภาวะพอฟ้องพอฟ้องนี่ต้องเลิกครับแล้วในปวิอาญาก็ไม่มีคำว่าพอฟ้องนะฮะ
ฮะถ้าให้คาดคะเนพันตำรวจเอกวิรุธคิดว่า
สิ่งที่อายการต้องการให้สอบเพิ่มเติมแล้วอยากเห็นความชัดเจนที่สุดคืออะไร
เอ่อผมว่าที่เขาสั่งกลับมาสอบเพิ่มเติมเนี่ยเป็นประเด็นอื่นนะฮะ
ส่วนในเรื่องของความประมาทนะฮะในข้อเท็จจริงเรื่องของการกระทำประมาทคือ
กระทำโดยปราศจากความระมัดระวังเนี่ยการแจ้งข้อหากับกระทำประมาท
กับบุคคลทั้งสามนี่ก็ประหลาดอยู่แล้วนะ ขับรถขับเรือมันก็ประมาทคนเดียวใช่ไหม
การขับ จะทำกันยังไงคนละนิดคนละหน่อยอะไรยังไง ใช่ครับ
ผมก็ยังไม่เข้าใจมันจะมันจะร่วมกันกระทำอะไรยังไง
สมมุติว่าแซนไปปล่อยให้คุณแตงโมไปเกาะขานะฮะ
ไม่ระมัดระวังทำตกไปก็เป็นเรื่องของแซนไม่ใช่เหรอฮะ
หรือนายโรเบิร์ตขับเรือคนใดคนหนึ่ง
อีกสองคนนั้นก็ไม่ควรจะมาเจอประมาทเดียวกันถูกไหม

ข้อเท็จจริงขณะนี้คือมันไม่นิ่งนะฮะ
ว่าคุณแตงโมเนี่ยตกจากเรือไปในจุดใดของเรือ
และตกไปด้วยลักษณะอาการอย่างไร

หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นการประทุษรัฐ
ผมขอเรียนว่าไม่ใช่จำเป็นต้องทำร้ายนะ
การไปลวนลามการไปกอดเขาอะไรต่าง
โดยเขาไม่ยินยอมก็ถือเป็นการประทุษร้ายเช่นเดียวกัน

พันตำรวจเอกวิรุธมองกรณีของคุณอัจฉริยะ
กับตำรวจที่ทำคดีตอนนี้

ผมมองว่ามันเป็นธรรมชาติของตำรวจนะฮะประเทศไทยนะฮะ

ก็พยายามจะปิดคดีให้ได้
พยายามจะนะฮะหาพยาหลักฐานในส่วนที่ตัวตั้งสมมุติฐานเอาไว้

นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องสุจริตไม่สุจริตนะครับ

เวลานี้คือพวกเราเนี่ยต้องย้ำอีกครั้งหนึ่ง

ได้ยินเห็นภาพทั้งที่เปิดเผยให้

แต่ผมเห็นแผลสุดท้ายเนี่ยที่เป็นริ้วๆน่ะ

ไม่ต้องไปสงสัยแล้วครับมันอาจจะเป็นใบพัดเรือ

แล้วปริ่มน้ำอย่างนี้มันจะโดนได้หรือไม่

คำพูดเนี่ยฮะที่ว่าตกจากท้ายเรือเนี่ย
มันเชื่อได้ไหมนะฮะ
มันไม่ต้องมีข้อสงสัยเรื่องของว่า

นะครับที่สำคัญเนี่ยนะฮะ

บริเวณต้นขาขวาด้านในเนี่ยนะคะอ่อน

นะฮะนี่ที่คุณอาชียะเขาไป

หาว่าหมอเนี่ยทำรายงานเท็จเรื่องบาดแผล

เขาบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้
ครับ อ่า ไปสรุปว่ามันเป็นเท็จครับ

ระหว่างตำรวจกับคุณอา

จะฟ้องกันไปฟ้องกันมาว่ากันไป
แต่สำนวนที่ตำรวจเจ้าของคดี

ถ้าเห็นว่าอายการเห็นว่า

ไม่เกี่ยวกันสองเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกัน
ใช่ครับครับแต่ก็เป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ

ว่าไปปัสสาวะท้ายเรือเองนะฮะ
หรือแม้จะมีการกระทำที่มากกว่านั้น

คดีโดยที่พยากฐานไม่มีความชัดเจน
แล้วสารยกฟ้องนะสมมุตินะฮะ

ทำอย่างร้ายแรงนะครับ
เหมือนหลายคดีที่ผ่านมา
เอาล่ะ เราต้องตามเรื่องนี้กันต่อไป
เรื่องที่มันทำท่าจะเงียบเงียบซาซาไปแล้ว

ขอบคุณพันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตรครับท่านครับ

ขอบคุณครับนี่คือทิศทางที่เราจะต้องตามข่าวนี้ต่อครับว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นยังไง
ถ้าสารสั่งยกฟ้องก็แปลว่าหลุดหมด
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ